แล้วตอนนี้เนี่ยนะเรื่องของขนมวงขนมหวานก็มีให้ได้ติดตามกันเหมือนกัน
กินข้าวไปแล้วไม่กินหวานได้ยังไงคุณ
นมนี่นะหลายคนน่าจะรู้จักกันอย่างดีขนมรวงพึ่ง
ที่มันเป็นเหมือนวอฟเฟิลใช่ไหม อารมณ์ประมาณ
ชอบมาก ใหม่อุ่นร้อนมันก็จะกรุบกรอบหน่อยนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรี ขนมรวงพึ่งหรือว่าที่หลายคนรู้จักกันในชื่อของขนมรังพึ่ง ค่ะ
รูปร่างหน้าตาก็อย่างที่เห็นแหละครับมันก็จะมีแตกต่างออกไปบ้างเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าของที่นี่เนี่ยที่จังหวัดชนบุรีเขาขึ้นชื่อครับ
เพราะว่าหน้าตาของมันเป็นเอกลักษณ์อย่างที่เห็นแหละครับ
เขาว่ากันว่าเป็นร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องของสูตรโบราณ
เขาตั้งอยู่บนถนนโพทองแยกสาธารณสุขเก่า
หน้าร้านสีทองโอสดเขตเทศบาลเมืองชนบุรี
ผู้สื่อข่าวเห็นแบบนี้ก็อดใจไม่ไหวต้องไปถ่ายภาพมาให้เราได้ดูกัน

น้ำลายย้อยก็คิดว่าน่าจะต้องซื้อ
และที่สำคัญก็ไปถามเจ้าของร้านด้วยว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
ก็ไปถามเนี่ยครับนางสาวเง็กธีระพิกุลเลิศอายุหกสิบปี
ลูกค้าเขารู้จักกันอย่างดีว่าเจ๊งเง็กเจ๊งเง็ก
ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือนางรัฐกล้าวธีระพิกุลเลิศ
อายุ ห้าสิบสอง ปีเป็นน้องสาวเขาก็ช่วยกันทำนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ทำให้กับลูกค้าที่มารอคิวกันอย่างไม่ขาดสาย
ร้านนี้สูตรเขาสืบทอดกันมาจากมารดาก็คือคุณแม่
นานกว่าสี่สิบปีแล้ว โอ้เก่าแก่นะ
แล้วก็ที่สำคัญทำไปทำมาแน่นอนยุคสมัยมันเปลี่ยน
ก็ต้องมีการปรับปรุงสูตรให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัย
มีเนื้อข้าวโพดลงไปด้วยให้มันเคี้ยวแล้วกรุบกรับกรุบกรับ
มีเนื้อข้าวโพดเพิ่มความอร่อยเพิ่มความหอม
ให้กับขนมรังพึ่งนะจ๊ะไปลองฟังเสียงดูครับ
ทอดมาจากไหนอะ แม่เลยเหรอ อ๋อ สมัยแม่ ค่ะ ตอนนี้แม่ขายแผ่นสองหลึง ค่ะ สองหลึงเองเหรอ ตกตอนนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย ก็ร่วมสามสิบปีแล้วนะ เหรอ สมัย
ของแม่ก็หลายหลายสิบปีแล้ว

เป็นไงล่ะขายกันสองพี่น้อง สอง ค่ะ

ว่าขนมรวงพึ่งของเจเง็กอร่อยหอมหวานกำลังดีกรอบนอกนุ่มใน
โอ้โหบางคนเขาเป็นลูกค้าขาประจำ
เคยมาซื้อตั้งแต่สมัยที่ขายชิ้นละห้าสิบสตางค์ กี่ปีแล้วเนี่ย
ดูแล้วกันสมัยนั้นขายห้าสิบสตางค์ จะไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีอะ
ถูกต้องครับสมัยนี้ขายห้าสิบสตางค์ไม่ได้แล้ว เท่าไหร่คะ?
สมัยนี้ขายชิ้นละสิบบาท ก็ยังถูกอยู่นะครับ ก็ไม่แพงนะ
คุณผู้ชมครับใครที่สนใจก็ไปลองหารับประทานกันได้
ร้านขนมรวงพึ่งหรือว่ารังพึ่งเจ๊งเง็กนะครับถนนโพทองแยกสาธารณสุขเก่า

ขายตั้งแต่ในเวลา สิบหกนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกานะจ๊ะ
อ่าเป็นไงแล้วเห็นแบบนี้แล้ว
อยากทานคือถ้าเดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นอาจจะต้องแวะซื้อ
เพราะว่ากลิ่นมันคงจะแบบหอมโชยออกมา
จมูกเลยแล้วตอนที่ได้มาเอามาจากกระทะร้อนเลยนะ
เคี้ยวไปฟันล่วงครับ

เป่าก่อนอย่าเพิ่งรีบหิวแบบคุณชนะนะคะ
เอาล่ะกินอย่างใจเย็นให้มันแบบอุ่นพออย่าถึงกับร้อนจนเกินไปนะจ๊ะ ค่ะ